หลังจากที่เป็นข่าวรู้ไหมคะงานชุกงานชุมเมื่อวานนี้จะบอกว่าเพื่อนที่ฉันไปจะไปซื้อโตเกียวกรอบที่ ร้านน้องปรากฏว่าเจ้าตัวไม่อยู่ โอ้ยหลายคนนี่ผิดหวังไปตามๆกันนะเซ็งเลย อะ เซ็งเลยนะคะบรรยากาศเมื่อวานนะคะที่ร้านเนี่ยอืมพอน้องไม่อยู่ ได้ไหมอะ อ๋อ เซ็งอะ ดิ

เดี๋ยวเหอะวันนี้ สิบเอ็ดโมงเจอกันมาโฉมใหม่
ลุคใหม่ใส่ชุดไทย ใส่ชุดไทยขายโตเกียวกรอบ

เฮ้ยถามลูกค้ายัง

แต่คุณผู้ชมเมื่อวานใครที่ไปที่ผิดหวังเนี่ยนะ

ไปไหนอะ เดี๋ยวนี้เขาดังนะอย่างที่บอกไปงานชุก
ไปออกรายการของคุณนิกกี้นัชัด
นิกกี้นี่ค่ะไวมากเลยนะคะ

ฉกตัวโอลิฟต์มานี่ไปออกรายการนะคะ
ไปออกรายการทำคอนเทนต์ในยูทูปของตัวเองค่ะ

น้องโอลีฟมาโชว์ออกสเต็ปนะคะ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นอยากกินโตเกียว

นิกกี้ดูเก่งไม่ธรรมชาติเหมือนทุกครั้งเลยดูดู
เกรงอะไรรู้ไหมแฟนไงคุณก้อยอรัชพร

คุณก้อยมาคือเขาโพสต์คลิปนี้แล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่าอยากกินโตเกียว
แล้วคุณก้อยมาคอมเมนต์บอกมากินตรงนี้สิ
คุณนิกกี้ไปตอบกินโตเกียวเหรอครับนะคะ
ทีนี้ก็จะมีความเกรงใจแฟนไง

คุณนิกกี้คุณนิกกี้โพสต์คลิปนี้แล้วมีอีกคนนึง

เนี่ย แก๊งเดียวกับหมอ โอ้ยที่อยู่กับหมอปลา
จับผีจับคน นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
นี่ตามมาดูคุณนิกกี้

แล้วยังไงเอาน้องมานั่งในรถของตัวเอง

สักคลิปหนึ่งบอกตามกระแสหน่อย
โอลิฟแม่ค้าโนบราเชียงใหม่จ้า
ถึงไม่ใช่โนราแต่ก็โนบราได้นะจ๊ะเห็นไหม
ดังจริงนะตอนนี้มีแต่คนมาถ่ายด้วยนะ

ก็มองอีกมุมหนึ่งเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส